ไปดูที่จังหวัดชายภูมิกันหน่อยนะคะเมื่อวานสักประมาณช่วงเย็นๆนะคะ
ชาวบ้านเขาโทรไปแจ้งกับตำรวจที่โรงพักพักดีชุมพลบอกว่า
มาดูหน่อยซิมีชายคุ้มคลั่งลักษณะคือเมายาบ้า
ใช้ไม้หน้าสามค่ะไล่ตีชาวบ้านในระแวกนั้น
ตำรวจที่โรงพักพักดีชุมพลเขาก็มานะคะ
มาช่วยระงับเหตุแต่สิ่งที่ไม่คาดฝันมันก็เกิดขึ้น
คุณผู้ชมดูตามคลิปนี้เลยนะคะเนี่ยตำรวจถูกกระโดดถีบนะคะ
พอล้มลงปุ๊บไม้หน้าสามคนร้ายใช้ฟาดนับไม่ถ้วนเลยค่ะ
จนกระทั่งตำรวจเนี่ยสลบไปนะคะตอนนี้อาการยังไม่พ้นขีดอันตรายนะคะ
ตอนนี้ตำรวจต้องมีการประสานขอเฮลิคอปเตอร์จากโรงพยาบาลตำรวจ
มารับตัวตำรวจนายนี้ส่งต่อจากโรงพยาบาลชัยภูมิ
เพื่อมารักษาต่อที่กรุงเทพเพราะว่าตอนนี้เนี่ยคืออาการสาหัสเลย
สมองบวมด้วยนะคะเอาล่ะเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะ
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดชายภูมิพลตำรวจตรีสมพศขอมปลาง
บอกว่าก็ได้รับแจ้งจากตำรวจภูทรภักดีชุมพลนะคะ
บอกว่าคนก่อเหตุก็คือนายวายุกัญญประสิทธิ์อายุยี่สิบเจ็ดปี
ล่าสุดที่เกิดอาการคลุ้มคลั่งเอาไม้ไล่ตีตำรวจแบบนี้นะคะ
เสียชีวิตเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะหลังจากที่คุณพ่อคุณแม่ของผู้ต้องหา
เอายามาให้กินจากนั้นผู้ต้องหาก็นอนแน่นิ่งไปเลยค่ะ
สักพักก็ตำรวจนำตัวส่งโรงพยาบาลแต่สุดท้ายก็เสียชีวิตนะคะ
ตอนนี้ต้องมาภาวนาแล้วก็ลุ้นให้ตำรวจน้ำดีนายนี้
ก็คือร้อยตำรวจโทวิทยาอาทหารเป็นรองสารวัตรป้องกันและปราบราม
โรงพักพักดีชุมพลซึ่งได้รับบาดเจ็บสาหัส
ขอให้ท่านปลอดภัยขอให้ท่านมีอาการดีขึ้นนะคะ
เพราะว่าตอนนี้ท่านเองก็อาการยังไม่พ้นขีดอันตราย

ตอนนี้ได้ประสานขอเฮลิคอปเตอร์นะจากโรงพยาบาลตำรวจให้มารับตัว
ร้อยตำรวจโทวิทยาไปรักษาตัวต่ออย่างเร่งด่วนค่ะ
หลังจากที่บาดเจ็บสาหัสที่ศีรษะมีอาการเลือดข้างในสมอง
ตอนนี้ต้องบอกว่าอาการน่าเป็นห่วงมากนะคะ
ผู้ป่วยตอนนี้ก็มีอาการเพ้อแล้วนะคะ สำหรับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงเที่ยงค่อนบ่ายของเมื่อวานนี้
หลังจากที่ตำรวจภูทรภักดีชุมพลเข้าไประงับเหตุชายคุ้มคลั่งอารวาสไล่ทำร้ายผู้คน
บริเวณถนนสายวังใหญ่หนองบัวแดงกระทั่งตำรวจถูกชายคนดังกล่าว ทำร้าย
หลังก่อเหตุชาวบ้านก็สามารถจับตัวชายคนนี้ไว้ได้ก็คือนายวายุพยายามที่จะใช้เชือกมัดมือมัดเท้า
หลังจากนั้นก็ควบคุมตัวมาเที่ยวโรงพักแล้วตำรวจเองก็นำตัวไปตรวจปัสสาวะ
พบว่ามีสารเสพติดในร่างกายอีกแล้วนะคะนี่เป็นอีกหนึ่งเหตุการณ์นะคะ
สารเสพติดในร่างกายที่ว่าก็คือยาบ้ามันบ้าจริงๆนะคะมันสามารถเปลี่ยนมนุษย์ซึ่งเป็นสัตว์ประเสริฐให้เป็นสัตว์เดรัจฉานที่ไม่รู้จักผิดชอบชั่วดีได้
ทำร้ายตีตำรวจจนกระทั่งตำรวจหมดสติแล้วก็เสียชีวิตในที่สุด
เพราะฉะนั้นนี่แหละค่ะต้องรีบปรับปรามให้หมดนะ